ส่วนช่วงสายที่ผ่านมาที่บางละมุงชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุมีแรงงานชาวกัมพูชาตกจากนั่งร้าน
นั่งร้านจุดนี้เป็นจุดที่ก่อสร้างคอนโดหรูกลางเมืองพัทยานะคะ
ตกลงมาสี่รายด้วยกันเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บไปสามนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่รีบประสานกู้ภัยให้เข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุเป็นโครงการก่อสร้างคอนโดคอนโดนี้สูงประมาณแปดชั้น
ตรวจสอบบริเวณด้านล่างพบแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาได้รับบาดเจ็บสี่ราย
ชายสามหญิงหนึ่งเจ้าหน้าที่เร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ
และนำตัวส่งโรงพยาบาล สามรายที่ส่งโรงพยาบาลคืออยู่ที่โรงพยาบาลบางละมุง
ส่วนหนึ่งรายส่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทราบชื่อคือในทอนอายุยี่สิบปีค่ะ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าสาเหตุเกิดจากนั่งร้านที่พักของวัสดุก่อสร้างที่มันเป็นเหล็ก
รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็หักลงมา
พร้อมกับวัสดุเกาะสร้างจำพวกเหล็กกระแทกพื้นเลยค่ะ
ความสูงจากจุดที่ตกลงมาถึงพื้นประมาณสิบห้าเมตร
อย่างไรก็ตามค่ะตำรวจจะเร่งสอบสวนพยานแวดล้อม
เพื่อหาสาเหตุรวมทั้งตรวจสอบแรงงานต่างด้าวที่เกิดขึ้น
ว่าเข้ามาทำงานถูกต้องหรือเปล่า
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ